คุณผู้ชมคะเปลี่ยนไปดูเรื่องของกลุ่มคู่อริที่เขาตีกัน
คือตีกันเนี่ยยกพวกทะเลาวิวาสกันในงานบุญประเพณีสงกราน
เหตุการณ์นี้นะคะมันกลายเป็นเหตุสลดนะสิ
เพราะว่ามีคนได้รับบาดเจ็บและมีหนึ่งคนที่เสียชีวิตด้วย ล่าสุดนะคะเจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถรวบคุมตัวผู้ก่อเหตุได้แล้วสามคนหนึ่งในนั้นเป็นมือปืนด้วยค่ะโดยตำรวจชุด
ไปรวบตัวนายสุดใจสุดดาวงหรือว่าในไผ่อายุสามสิบเจ็ดปี
นายทศพรพวงสุวรรณหรือว่าในทศอายุสามสิบ
และนายนัทธพงศ์เสาทองหลางค่ะอายุยี่สิบสามปี
คนนี้นี่แหละที่อายุยี่สิบสามที่ชื่อเล่นว่านายตั้ม
ตั้มล่ะค่ะเป็นมือปืน ไปรวบตัวในข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
และร่วมกันมีอาวุธปืนและกระสุนปืนโดยไม่ได้รับอนุญาตนะคะ
หลังจากมีคนเสียชีวิตนะคะหนึ่งรายก็คือนายทศพรแสงเลข
หรือว่าในเบ้นอายุยี่สิบสามปีอย่างที่บอกเหตุการณ์นี้
นอกจากเสียชีวิตแล้วมีบาดเจ็บด้วยอีกสองรายค่ะ
ก็เกิดที่อำเภอเมืองบึงกาลนะคะเมื่อคืนวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์
สิบสี่เมษายนขออภัยค่ะที่ผ่านมา
ทีนี้ทางด้านของผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดบึงกาฬ
พลตำรวจตรีธรรมจักรคงมงคลค่ะก็มีการเปิดเผยถึงเรื่องนี้ในคดีนี้นะคะ
ว่าสอบปากคำตัวนายนัทพงศ์มือปืนไปแล้ว
เจ้าตัวเนี่ยรับสารภาพว่าคืนวันเกิดเหตุเนี่ย
หลังจากงานแสดงหมอลำซิ่งกำลังจะเลิกแล้ว
ก็เกิดเหตุชุลมุนวุ่นวายที่หน้าเวที
ตัวเขาเองเนี่ยเขาเข้าไปดึงแขนของนายสุดใจ
ซึ่งก็เป็นลูกพี่ของเขาเองที่อยู่ในงานนี้
เพราะกลัวว่าลูกพี่เขาจะไปทำร้ายคนอื่น
อันนี้เป็นคำบอกเล่าของเขานะคะ
ทีนี้ระหว่างขี่รถจักรยานยนต์ออกมาอยู่หน้าวัด
กลายเป็นว่าไปเจอกลุ่มวัยรุ่นเจ้าถิ่น
และบอกนะบอกแบบนี้ว่ากลุ่มวัยรุ่นเจ้าถิ่น
เหมือนจะเป็นอริกันแล้วมีอาวุธมาด้วย
เขาเองกลัวว่าจะได้รับอันตราย

หยิบปืนใต้เบาะรถแล้วยิงขึ้นฟ้าก่อนสองนัด
แล้วก็ทิ้งรถวิ่งหลบหนีไปค่ะ
ไปถึงบริเวณสามแยกบ้านโคกล่อง
แล้วไปรอรุ่นน้องให้มารับ
แต่กลายเป็นว่าเขาบอกว่ากลุ่มคู่อริเนี่ย
ถือมีดจะเข้ามาทำร้ายเขา
ไม่รู้จะทำยังไงป้องกันตัวเองยิงสวนไปหนึ่งนัด
ก่อนที่ตัวเขาเองเนี่ยแล้วก็รุ่นพี่นายสุดใจเนี่ย

ปืนที่ใช้ก่อเหตุเป็นปืนดัดแปลงขนาด สามจุดสามแปด ค่ะ
คือขนาดจุดสามแปดก็ซื้อมาจากเพจเพจหนึ่งในราคา

ตัวหนึ่งในสามผู้ต้องหาที่ถูกจับเนี่ย
เป็นคนบงการอยู่เบื้องหลังด้วยนะคะ
เป็นคนขับรถมาจอดบริเวณสามแยก

แต่ตัวนายทศพรคนนี้นะคะที่เขาบอกเป็นคนบงการ
ยังให้การปฏิเสธว่าไม่ได้ร่วมก่อเหตุเลย
ตอนนี้นะคะเจ้าหน้าที่นำตัวผู้ต้องหาทั้งสามราย

และถ้าเกิดว่าเห็นว่ามีประเด็นความผิดเพิ่มเติม
ต้องมีการแจ้งข้อหาเพิ่มเติมในภายหลังค่ะ